นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียล

แสดงความคิดเห็นกันได้ในทุกประเด็นข่าว
ช่วงสายตรวจโซเทียลก็พบน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาวเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
เจอกันในสายตรวจโซเชียลแบบนี้ก่อนที่จะหยุดยาวนะคะ
แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันมากมายเลยทีเดียว
ข่าวแรกเนี่ยเป็นคลิปที่ทำเอาชาวเน็ตหลาย ๆ คนที่หัวใจค่อนข้างมีรักนะคะ
หรือว่าหมดหวังในความรักไปแล้วทำให้หัวใจพองโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นคลิปที่ชายหนุ่มเขาเป็นช่างศักดิ์ทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวในโอกาสครบรอบ หก ปี
จะน่ารักขนาดไหนจนเป็นกระแสขนาดนี้ติดตามกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคลิปที่เป็นกระแสโด่งดังในโซเชียล
เรียกได้ว่าข้ามคืนเลยก็ว่าได้นะคะ
เป็นคลิปที่หนุ่มช่างศักดิ์ทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวในโอกาสครบรอบ หก ปีที่คบกันค่ะ
ในคลิปก็จะเห็นว่าหนุ่มช่างศักดิ์เนี่ยก็ให้แฟนสาวปิดตา
เดินเข้ามาในห้องที่มีการจัดเตรียมลูกโป่งเอาไว้เป็นจำนวนมากนะคะ
มีรูปภาพห้อยลงมาแล้วก็มีกล่องของขวัญตั้งอยู่
ดังขึ้นคลอเป็นบรรยากาศไปด้วย
หลังจากนั้นค่ะแฟนสาวก็ได้เดินไปเปิดกล่องของขวัญ
แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยความทราบซึ้งนะคะ
โดยหนุ่มช่างศักดิ์เขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้ค่ะ

ขอโทษแล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งที่ตลอด หก ปีผ่านมาด้วยกัน
จะพยายามประคับประคองให้มีปีต่อไปอีก หกสิบ ปีเลยนะคะ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปทำเอาชาวเน็ตซึ้งค่ะ

แล้วก็ยอดวิวตอนนี้ สี่ ล้านครั้งแล้วนะคะ
คนก็รู้สึกทราบซึ้งแล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์
สำหรับเรื่องน่ารักที่หนุ่มช่างศักดิ์ทำให้แฟนสาวค่ะ
ด้านสายตรวจโซเชียลนะคะสอบถามไปยังคุณโจ้
หรือนายสารวุฒิสดศรีช่างศักดิ

เปิดใจว่าปกติเนี่ยทุกๆปี
ก็เมื่อถึงวันครบรอบตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้เลย
แต่ในปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ
เนื่องจากเพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศรอยสัก
รวมไปถึงลูกก็เพิ่งคลอดออกมานะคะ
ถือว่าเป็นปีที่โชคดีแล้วก็เป็นปีที่ประสบความสำเร็จค่ะ
หลังจากที่เคยฝ่าฟันอุปสรรคมาทั้งชีวิต

เป็นปีที่หกแล้วที่มีแฟนสาวเคียงข้างมาตลอดนะคะ

แล้วก็จัดเตรียมทุกอย่างในร้านใช้เวลาเตรียมการในสองวันเต็ม
แล้วก็จริงส่วนตัวบอกว่าไม่คิดว่าคลิปจะดังขนาดนี้นะคะ
เพราะคนอาจจะมองว่าโอ้โหหนุ่มช่างศักดิ

น่าจะเป็นแนวแบบโอ้เด็กแนวไม่น่าจะแบบหวานได้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้
อันนี้ลูกโป่งเหรอแล้วมีอะไรห้อยลงมานะ

เหรอ แบงค์ กำลังดูอยู่เหมือนกันแบงค์เออนะคะ ชอบตรงนั้นใช่ไหม
น้ำตาไหลที่แฟนน้ำตาไหลคือตรงนี้เลยนะ

ผู้หญิงเวลาเจออะไรแค่แบบไม่ต้องเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ก็ได้
นิดนึงที่เราไม่คาดฝันว่าเขาจะทำให้อย่างเงี้ย ใช่

ทำให้ความรักสดใสขึ้นมาได้นะ คะอืม อืม